แปดนาฬิกาหนึ่งนาทีแล้วนะครับ
ติดตามช่วงน้อมถวายบังคมกับการทำความดี
ถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
โดยสี่เหล่าทัพได้จัดพิธีอุปสมบทหมู่พระนวกะโพธิ
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องในวันกองทัพไทยเมื่อวานนี้ สิบแปด มกราคมครับ
นาคจากสี่เหล่าทัพคือตำรวจทหารบกทหารอากาศและทหารเรือ สองร้อย นาค
ได้เข้าพิธีปลงผมและมอบผ้าไตรจากพระพรมสิทธิ
เจ้าอาวาสวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
เนื่องในวันกองทัพไทย สิบแปด มกราคม
โครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่พระนวกะโพธิ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสัตมวานหนึ่งร้อยวัน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
โดยร่วมกันกับวัดไทยพุทธคยา เก้าสามห้า รัฐพิหารประเทศอินเดีย
ซึ่งมีผลเอกอุดมชัยธรรมสาโรรัฐ
แทนพิเศษของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
เป็นประธานในพิธีการอุปสมบทในครั้งนี้นะครับ
ซึ่งการอุปสมบทก็ถือว่าเป็นรุ่นที่หกแล้ว
ตามโครงการอุปสมบทหมู่นวกะโพธิสี่เหล่าทัพ

โดยผู้เข้ารับการอุปสมบททั้งหมด
จะออกเดินทางไปรัฐพิหารประเทศอินเดีย
เพื่อปฏิบัติธรรมและก็จาริกแสวงบุญ
ตามรอยบาทพระศาสดาใต้ต้นพระศรีมหาโพ
พร้อมกราบนามัศกาลสังเวชนียสถานสี่ตำบล
ซึ่งเป็นสถานที่ประสูจน์ตรัสรู้
แสดงปฐมเทศนาและปรินิพาน

เป็นเวลาทั้งสิ้นที่เดินทางไปกันสิบวัน
ซึ่งภายหลังจากการแสวงบุญครบตามกำหนดแล้วนะครับ
ก็จะเดินทางกลับมาประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม
และมีกำหนดลาศิกขาในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม
ณ วัดสะเกตราชวรมหาวิหารครับ